มีภาพนิ่งออกมาเป็นภาพตำรวจสองคน
หิ้วคุณชูวิทย์ทุกคนตกใจบอกเอาเกมแล้วเหรอทนายตั้มออกมาแฉ
ได้สองวันแต่เกมแล้วเหรอเป็นภาพนี้แต่ถ้าดูแขน
ดีดี ใครควงใครคะ ทำไมฮะ
เขาบอกว่าผมไม่ใช่ฮีโร่ผมเป็นโจร
ผมอยากเป็นมหาโจรและแกเดินตรงไปหาเนี่ยตำรวจสองนายที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่แถวนั้น
ข้างขวาคล้องแขนตำรวจคนนึงข้างซ้ายคล้องแขนตำรวจคนนึง
แล้วหิ้วตำรวจมาบอกเนี่ยตำรวจหิ้วผมแต่ตำรวจบอกไม่ไม่คุณชูวิทย์อะหิ้วตำรวจมา
พี่เขากำลังทำงานกันอยู่ เออบอกผมขอไปทำงานก่อนนะครับตะเบ๊ะไป
คุณชูวิทย์แกจะมาแถลงข่าวแถวนี้พอดี ใช่นี่แกเลยมามามามากับผมหน่อยเนี่ยมามามา
รู้เลยต้องพูดประมาณเนี้ยแล้วก็หิ้วตำรวจมาด้วย ตกใจ ตกใจ
หลายคนบอกเอาเกมแล้วเหรอไม่ได้เกมก็แกชอบทำอะไรเป็นเชิงสัญลักษณ์เนาะ
ไปดูกันหน่อยนะคะดูจังหวะนี้นิดนึงนะแกพูดไปด้วย
ถามว่าอย่างนายทนายตั้ม มันเคยว่าความที่ไหน ไหนบอกแรกๆเป็นทนายประชาชน
แต่พอตอนหลังกลายเป็นทนายเซเลบ เคยขึ้นศาลหรือเปล่า

อย่าเรียกผมว่าฮีโร่ ผมเป็นโจร
รู้แล้วว่าไอ้ตั้มมันทำไมจะซัดกับผม
ผมนั้นเป็นมหาโจร ผมยอมรับโดยสะดุดดี

ผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นฮีโร่ไอ้สังคมไทยเนี่ย ฮีโร่มันตายหมดแล้ว
เป็นไงคะสังคมไทยฮีโร่มันตายหมดแล้ว
นี่เล่นมุกไงตอนแรกบอกตำรวจหิ้วผมมาแล้วเนี่ยโอ้โหตำรวจรีบถอยมือออกเลยนะคะ
คุณชูวิทย์วันนี้ลงพื้นที่ต่อต้านนโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทยที่ซอยเฉยพ่วง
ใกล้ไทยรัฐทีวีนี่ด้วยนะ ก็แจกเสื้อยืดให้กับประชาชนตามที่แกบอกไว้นะคะ ครับ
นี่ก็มีคนมาให้ดอกมงดอกไม้กันเต็มเลย ก็บอกอะมีผู้ใหญ่ในวงการการเมืองที่เคารพ
บอกให้หาทางลงได้แล้ว คุณชูวิทย์บอกผมไม่ลง ผมจะสู้ต่อไปจนกว่าจะไม่ไหว
เพราะมีอีกสองเรื่องที่ผมต้องทำ หนึ่งคือรณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรี
แล้วคุณชูวิทย์ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถามกลับไปยังทนายตั้ม
บอกว่าสิ่งที่ทนายตั้มออกมาแฉเนี่ยทำไปในนามสารวัตรสัวหรือเปล่า
ทนายตั้มเตรียมทำพนันออนไลน์เช่นเดียวกับสารวัตรสัวเหรอ
และทนายตั้มได้ประโยชน์จากสารวัตรสัวไหม อันนี้เป็นคำถามที่คุณชูวิทย์ถามไป
สิ่งที่ ตั้มกระทำก็คือการเป็นตัวแทนของเว็บออนไลน์คือนายซัวใช่ไหม
ส่วนไอ้ตั้มมึงมีข้อมูลมึงค่อยๆเปิดค่อยๆแหย่เพื่อเลี้ยงกระแส
คิดผิด คิดผิด มึงคิดผิดแล้ว เพราะมึงต่อยผิดคน
ไอ้ตั้มมีเบื้องหลังอะไรเวลาที่จะใครไปแถลงข่าวร่วมด้วย
ต้องจ่ายเงินสามแสนไอ้อย่างนี้มึงเป็นทนายบ้าอะไรวะ
ทนายมึงต้องขึ้นศาลทนายไม่ใช่อยู่หน้าจอ
ทำหน้าขาวหวีผมเรียบแป้อย่างนี้มันไม่ใช่ทนาย
เอออีกเรื่องหนึ่งลืมไป ว่าไอ้ตั้มมันจะทำพนันออนไลน์กับไอ้ซัว
ไอ้ตั้มมันจะทำพนันออนไลน์กับไอ้ซัว
ก็เลยได้ประโยชน์ตรงนี้ มันได้ประโยชน์ตรงที่เป็นตัวแทนไอ้ซัว
มาเล่นงานผมเออผมเพิ่งนึกออก
นึกออกที่ว่ามานี่เผลอจะมีคดีเพิ่มอีกคันนึงไหมเนี่ย
เอ้า ทีนี้คุณชูวิทย์ก็ยังตอบคำถามนะ
ที่ทนายตั้มจี้ถามมาเรื่องบิ๊กตำรวจระดับนายพลชื่อย่อออ่างปอปลา
ที่เอาเงินมาให้เขาบอกออ่างยังอยู่ในราช
การแต่ปปลายเนี่ยเกษียณไปแล้ว
แล้วก็ไหนจะภาพที่ทนายตั้มโพสต์ใช่ไหม
คุณชูวิทย์บอกไม่ต้องตอบเอางี้ถ้าทนายตั้มเก่งจริงไปฟ้องศาลเลย
ไปแจ้งความเลยไม่ต้องมาลงเฟซบุ๊กมาลงสื่อออนไลน์เป็นเครื่องมือหรอก
สื่อก็เลยถามว่า คุณชุวิตเมื่อกี้ที่พูดไปที่บอกเพิ่งนึกออก
ว่าเขาจะไปทำพนันออนไลน์กับสารวัสสัวได้ประโยชน์นู่นนี่นั่นโน่นอะ
คุณชุวิตพูดออกมาแบบนี้มีหลักฐานยืนยันหรือเปล่า

มันเป็นการกล่าวหาเลยนะมีมีหลักฐานยืนยันไหม
คุณว่าผมใส่ร้ายมันเอาแล้วมันใส่ร้ายผม เอาผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริง

ชื่อผู้กำกับต๋อง
บอกชื่ออีกแล้วเหรอคุณชูวิทย์เอ้า

ซึ่งทนายอนัญชัยบอกว่าการกระทำของทนายตั้ม

มันก็ถือว่าเข้าข่ายหมินประมาทด้วยการโฆษณา
ส่วนกรณีที่คุณชุวิตเอาเงินสีเทาไปบริจาค

ยังไม่เข้าข่ายฟอกเงิน

ใช่เพราะว่าจะฟ้องทนายตั้มด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องเงินบริจาคให้โรงพยาบาลคุณชุวิตบอกว่า
ก็ยินดีรับกลับคืนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ผบตร.
ที่เคยมีคดีความอันนี้ทำเดินการถูกต้องเสียภาษีตามกฎหมายแล้ว

โพสต์ข้อความบอกคนสีเทา
ก็พูดทำนองว่าเขาเป็นคนสีเทาแล้วเขาไม่เคยเปลี่ยน

เขาเป็นจะว่าโจรก็ไม่ถูกเพราะอย่างเขาต้องเรียกว่ามหาโจร
แล้วบอกว่าเป็นโจรย่อมรู้ใจโจรชั้นเชิงเล่เหลี่ยมต้องทันโจร
บางเรื่องก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ เรื่องคงตายไปกับผม เพราะผมก็มีจรรยาโจร
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่โจรอย่างผมหรอกอยู่ที่คนที่แกล้งทำตัวขาวแทร่งทำดีเหมือนคนดี

ตลอดทุกโพสต์ แต่ขออ่านประโยค
สุดท้ายได้ไหม บอกขึ้นต้นเป็นทนายประชาชนแต่ลงท้ายอย่าเป็นทนายโจรก็แล้วกันหรือหากอยากเป็นโจรก็ยอมรับแบบผมเลยว่าเป็นโจรล่าสุดปปงจะตรวจสอบผมชอบครับเพราะก็คนในนี้แหละครับไม่ได้ไกลที่ไหนเลยห่างกันไม่กี่โต๊ะ ทนายตั้มตอบทันควันเด็กวานซืนเปิดทีละนิดอย่างผมทำคนแก่ประสบการณ์สูงติดอืม อืม ลม
ยิ่งกว่าลิงแก้แหได้แบบนี้พี่จะเรียกผมว่าทนายโจร
ผมก็พร้อมน้อมรับครับ นี่ฟาดกันอีกแล้ว
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะทนายตั้มวันนี้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ
เป็นภาพมือ ยื่นมารับเงินแล้วก็ถูกรัดด้วยโซ่ตรวน มือ
พร้อมกับข้อความบอกอ้าวพี่ชูวิทย์จะฟ้องผมเหรอครับพร้อม
ผมถามอะไรพี่ไม่ตอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วผมก็มั่นใจไม่มีคำถามไหนทำประเทศชาติเสียหาย
เงินจริงถุงเงินจริงพี่ก็ยืนยันเองว่ารับมาจริง
ผมแค่เป็นห่วงว่าพอพี่ไปแตะเงินโจรเงินคนผิด
ทั้งพี่ทั้งโรงพยาบาลจะโดนพ่วงฟอกเงินกันไปหมด
โทษสูงสุดสิบปีต่อกรรมนะพี่ต่างกรรมต่างวาระ
คุกนะพี่ไม่ใช่โรงแรมเดวิสอย่าคิดไปเช็คอินบ่อย
ผมเป็นห่วง วันนี้ทนายตั้มให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะ

ให้พี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับเป็นคนเปิดออกมาเองนะ
เพราะว่าพี่ชูวิทย์ก็อยู่แล้วว่าไอ้พวกพนันออนไลน์เนี่ย
พวกเนี้ยมันมันไม่ดีกับสังคมอะ
นะครับ แล้วคนที่ไปช่วยเหลือพวกนี้
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะมันยิ่งแย่ไปกันใหญ่แล้วจะปกปิดไว้ทำไมอะครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นพรรคพวกนะ หรือตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง แล้วก็ไม่กล้าเปิด
ถ้าคนดีจริง ๆ เลยนะครับ อย่างแรกเลยครับไม่รับ
ครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการเอาเงินมาต่อรองหรือเอามาให้เราทำอะไร
อย่างแรกคือไม่ต้องรับ หรือถ้าเกิดเขามาเฟี้ยงไว้หน้าบ้านแล้วเราไม่เห็นเนี่ยนะครับ
เราก็ต้องเอาเงินจำนวนนี้ไปมอบให้กับทางตำรวจหรือว่าทางปปง นะครับ
เราไม่ใช่ว่าเราเอามาหมักไว้อยู่ทีหลาย ๆ เดือนนะครับ เอามาหลายเดือนเอาไปเข้าบัญชี
นะครับแล้ววันหนึ่งก็เอาหมอก็เอามาทำเพื่อสังคมเอาไปให้โรงพยาบาล
มันจะเป็นเงินก้อนเดียวกันไหมถ้าเข้าบัญชีไปเรียบร้อยแล้วอะครับ ก็เดี๋ยวรอผม ให้โอกาสพี่ ชูวิทย์ก่อนพี่ชูวิทย์เนี่ย นะครับเป็นคนเปิดออกมาเอง นะเพราะว่าพี่ชูวิทย์ก็อยู่ แล้วว่า ไอ้ พวกพนันออนไลน์ นี่ทนายตั้มนะฮะคือตอนนี้ประเด็นระหว่างทนายตั้ม กับคุณชูวิทย์เนี่ยก็จะ ดีเบตข้อมูล ระหว่างกันนะอ่านี่ฮะประเด็นแรกการรับเงินสองถุงทนายตั้มบอก นี่สิบล้าน แต่คุณชูวิทย์บอกถุงละสามล้านแค่หกล้าน ทนายตั้มบอกมีกล่องดวงใจคุณชูวิทย์ค่ะ รับเงินดิจิทัลไปอีกห้าสิบล้านนะ คุณชูวิทย์ยืนยันว่าไม่
ดวงใจก็คือลูกชายคุณชูวิทย์นั่นแหละคุณชูวิทย์บอกที่ทนายตั้มหมายถึง
แต่ไม่จริงไม่เคยรับเงิน ทนายตั้มบอกไอ้เงินไม่ใช่แค่รับช่วงนี้ด้วย
เงินสองถุงเนี่ยปีที่แล้ว แล้วยังมีรับเงินตอนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
แต่คุณชูวิทย์บอกรับกุมภาพันธ์ปีนี้หกหกนี่นะฮะ
นายตั้มบอก ตรุษจีนมีคนเอาเงินมาให้ ไม่ใช่เงินสารวัตรสัว
แต่เป็นเจ้าของบ่อนหิ้วเงินมาให้คุณชูวิทย์ แต่คุณชูวิทย์บอกรับเฉพาะเงิน
ที่มีตำรวจสองคนหิ้วมาให้ ซึ่งเป็นเงินสารวัตรสัว
นายตั้มบอกว่ากล่องดวงใจเนี่ยยังประสานให้คนที่ชื่อแทนไทย
มาพบคุณชูวิทย์เพื่อมาคุยเรื่องธุรกิจแต่คุณชูวิทย์บอก
ตำรวจเนี่ยประสานให้แทนไทยมาพบเพื่อปรึกษาเรื่องที่อยากจะฟ้อง
คุณสนทิลิ้มทองกุล คือสองฝั่งข้อมูลไม่ตรงกัน ค่ะ
ก็ดีเบตฟาดกันอยู่นะขณะนี้ มีอีกคนนึงวันนี้ออกมานะฮะ
คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
พี่ศรีวันนี้ไปร้องนะฮะเอานังสือเนี่ยเป็นยื่นร้อง
ให้คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตรวจสอบ
คุณศรีสุวรรณบอกอยากถามถึงสถานะที่ดินสวนชูวิทย์
ที่สุขุมวิทย์ซอยสิบกรณีพิพาทกันในคดีรื้อบาเบีย
หลังจากคุณชูวิทย์ประกาศว่าที่ดินดังกล่าวจะสร้างเป็นสวนสาธารณะให้กรุงเทพ
แต่ทำไมกลับถูกนำไปพัฒนาเป็นอาคารสูงก็เลยมาร้องผู้ว่ากอทม.
ว่าปัจจุบันที่ดินแปลงดังกล่าวมีสถานะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือไม่
กรณีเงินบริจาคสามล้านบาทของคุณชูวิทย์นะครับยืนยันว่าจะคืน
เงินทั้งหมดให้กับคุณชูวิทย์เพราะอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย
ก็ประสานติดต่อไปยังคุณชูวิทย์ให้มารับเงินคืนแล้วนะครับ
โดยขอให้มารับคืนโดยเร็วที่สุดนะฮะ
วันนี้พรรคภูมิใจไทยเขามีการจัด งานนะคะเป็นงานวงเสวนา
จัดขึ้นร่วมกับภาคประชาชนเลยมีคุณอนุทินชาญวิรากูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยร่วมวงเสวนาด้วยหัวข้อคือ
ทิศทางกฎหมายกัญชาเพื่อสุขภาพและการแพทย์หลังเลือกตั้ง
คุณอนุทินบอกว่ากรรมธิการเนี่ยมีการเพิ่มรายละเอียด
ปิดช่องโหวในร่างพรบกัญชากัญชงครบถ้วนแล้ว
แต่ก็ยังคงมีบางกลุ่มพยายามบิดเบือนโจมตีกัญชาเพราะเหตุผลทางการเมืองล้วน
ตอนนี้คนที่ใส่ร้ายพักก็กำลังเหนื่อยอยู่เพราะแฉไปไถไปเรื่อย

เช่นเดียวกับนายสุภาชัยใจสมุทรประธานกรรมธิการร่างพรบกัญชากัญชง
แล้วก็นายทะเบียนพักภูมิใจไทยบอกว่า
วันนี้พักการเมืองมีจุดยืนชัดเจนว่าจะนำกัญชากลับไปอยู่ในพรบยาเสพติดประเภทห้า
แต่ภูมิใจไทยยังคงเดินหน้าผลักดันพรบกัญชาให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศต่อไป
ซึ่งหลังการเลือกตั้งพรบกัญชากัญชงจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่

ถ้าพี่น้องที่ทำเรื่องกัญชาไม่เทคะแนนเสียงให้
คะแนนของพรรคภูมิใจไทยก็จะขาดหายไป
ก็เลยอยากจะขอแรงสนับสนุนทุกคะแนนจากพี่น้องชาวกัญชาด้วย
กำลังรณรงค์อยู่ทุกวันนี้ที่จะไม่ให้เอากัญชานะครับที่ตอนนี้กำลังเหนื่อยอยู่นะครับ อ่าแฉไปไถไปเนี่ย นะครับ ทุกคนบอกแต่คำว่าไม่เอากัญชาแต่ไม่มีใครท่านไปดูไม่มีใครสักคนเดียวที่บอกว่า
ไม่เอากัญชาเลย ทุกคนจะต้องติ่งด้วยคำว่า
ทางการแพทย์โอเค เสรีไม่โอเค
ก็เลยเฉียวไปที่กรณีคุณชูวิทย์เลย ใช่
เพราะคุณชูวิทย์ก็ยังเดินหน้าเรื่องค้านกัญชาเรื่องค้านภูมิใจไทยอยู่
เขาบอกอนาคตกฎหมายกัญชาอยู่ในมือประชาชนทุกคน สิบสี่ พฤษภานี้